ขอย้ำว่าที่นี่มหาชัยสมุทรสาคร
ช่วงที่แล้วค่ะเราได้พูดคุยกับคุณกิฟต์
ไปถึงเรื่องแนวคิดร้านและสไตล์อาหารของที่ร้าน

ตอนนี้คงถึงเวลามาพูดถึงเรื่องราวของเมนูเส้นกันบ้าง

ดูเหมือนว่าเฮียนัทของเราเนี่ยจะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษเนาะ

เมนูสุดท้ายมาแล้วค่ะ

เป็นพี่น้องกันค่ะนี่เป็นพี่สาวค่ะ

ก็อันแรกนะคะจะเป็นเพนเน่ไคเยเน่นะคะ

ผัดกับซอสที่เราเคี่ยวมาเอ่อสามชั่วโมง

แล้วก็รวมกับครีมเป็นซอสครีมนะคะ

เข้มข้นนวลแล้วก็เผ็ดหน่อยค่ะ

เป็นสูตรออริจินัลหรือเรามาปรับแต่งรสชาติให้ถูกปากคนไทยครับ
ก็มีความเอ่อเอาจาก original มาปรับแต่ง
ให้ให้มีความรสชาติเข้มข้นขึ้น

กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม
รสชาติจะแบบเปรี้ยวอมหวาน

ของพริกแต่ว่าเป็นไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกของไทย

เมื่อพูดถึงพริกก็ต้องมาคู่กับความเผ็ดร้อน
และแน่นอนค่ะว่าพริกคาเยนก็ไม่น้อยหน้าพริกพันธุ์อื่นสักเท่าไหร่
โดยเจ้าตัวพริกคาเยนนี้นะคะเป็นพืชกลุ่มเดียวกับพริกไทย
มีลักษณะคล้ายคลึงกับพริกแดงหรือพริกชี้ฟ้าค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองอนานิคมของฝรั่งเศสที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้
และอย่างเมนูพะเนคเยนจานนี้นะคะก็มีส่วนประกอบหลักคือเจ้าผงพริกคาเยนที่มาคลุกเคล้ากับครีมซอสสูตรพิเศษ
มันจะหอมครีมหน่อยๆเผ็ดพริกนิดๆแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน

เมนูนี้นะคะจะเป็นสปาเกตตี้ซอสหมึกดำซีฟู้ดค่ะ
ครับผม ก็คือแรงบันดาลใจของตัวนี้ค่ะคือได้จากตอนที่เราไปเที่ยวที่เวนิสที่อิตาลีอะค่ะ
เห็นว่าทุกที่เลยต้องมีเมนูนี้เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีถ้าเรามาใส่ในร้านเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือสีดำที่ได้จากจานนี้นะคะจะเป็นสีดำที่มาจากดีปลาหมึกล้วนเลยค่ะ
แล้วส่วนเครื่องซีฟู้ดนะคะเราอยู่มหาชัยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นซีฟู้ดเราจะเยอะมากแล้วก็จะคัดสรรจากตลาดมหาชัยค่ะ

ปลาหมึกของมหาชัยนี่เลยค่ะ ของมหาชัยเลย
ค่ะ
ว่าสำหรับเมนูสปาเกตตี้ซีฟู้ดซอสหมึกดำนั้นนะคะ
ก็เป็นการยกทะเลมหาชัยมาเสิร์ฟไว้ในจานกันเลยทีเดียว
เพราะขึ้นชื่อว่ามามหาชัย
เรื่องความสดของอาหารทะเลคงไม่ต้องพูดถึง
ปลาหมึกชิ้นเบิ้มหอยตัวเป้งกุ้งตัวโตมาคลุก
ล้ากับดีหมึกสีดำดำดูแล้วอาจมองไม่เห็นดีเทลสักเท่าไหร่

แต่ว่ามีเติมความเผ็ดนิดนึงเพื่อไม่ให้เลี่ยน

ก็อย่างที่ได้คุยกับคุณกิฟต์ไปตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ
ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เมนูของหวานหรือของขาว
เพราะฉะนั้นนะคะวางช้อนยาวแล้วหยิบช้อนสั้นสำหรับของหวานมาลุยกันต่อค่ะ
เอาละครับผมมาดูในเรื่องของขนมกันบ้างดีกว่านะครับ
ขนมที่เรียกว่าขึ้นชื่อของทางร้านเลยและเป็นความตั้งใจของสองสาวมากมากนะครับ
ถึงขนาดที่ไปเรียนที่เรือกองเบลอแล้วก็มาเปิดร้านนะครับ

ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้เป็นตัวที่เราเพิ่งคิดค้นออกมาล่าสุดเลยค่ะ
โอเคงั้นก่อนจะไปอันแรกเราไปอันสุดท้ายก่อนเลยนะครับผม

นี่ทำยังไงครับแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
คืออันนี้ก็เช่นกันนะคะเราไปเที่ยวค่ะ
คือบ้านเรารักการท่องเที่ยวเราไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะคะ
เราก็ไปทานที่ช็อปของเชฟชื่อดังมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอร่อยถูกปากมาก
เราก็เลย เอ่อ มาปรับสูตรคิดแล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยก็คือ
จะใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศเหมือนกัน
ลาโลเซตค่ะ คืออะไร ตัวนี้จะเป็น คืออะไร มูสกลิ่นกุหลาบค่ะ
จะหอมๆนวลๆกลิ่นกุหลาบด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในค่ะ
จะมีไส้ลาสเบอรี่อยู่ด้านในค่ะ
เวลาทานก็จะแบบทานคู่กันก็จะหอมหอมนวลค่ะ อ่า
นี่นะฮะข้างในจะมี ไส้ลาสเบอรี่นะครับ ไส้ลาสเบอรี่
ใช่ค่ะ

เนื้อหมูข้างนอกมันนุ่มละมุนมากมากมันแทบพอเข้าไปมันแทบจะละลายเข้าไปเลยนะ
ใช่ยิ่งมันละลายแล้วก็เราเคี้ยวไปเรื่อยเนี่ย
กลิ่นของกุหลาบเนี่ยมันก็ขึ้นมาเตะจมูก มันได้อรรถรสหลายๆอย่างในการรับประทานเค้กชิ้นเดียวนะครับผม

ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เรียกว่า Chocolate Madness ค่ะ
คือเมื่อก่อนเราเริ่มจากการขายออนไลน์ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เวลาใครสั่งไปแล้วจะต้องสั่งซ้ำ
อืมคือก่อนที่มาเปิดร้านค่ะที่นี่ก็คือขายออนไลน์ก่อนค่ะโดยขายขนมที่เราไปเรียนมานี่แหละ

มันแมทเนสยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ

นี่นะฮะช็อกโกแลตแมทเนสนะครับผม
อันนี้สำหรับแบบ chocolate lover จริงๆเลยค่ะ
คนที่ชอบทานช็อกโกแลตนี่จะต้องชอบมากมากเลยนะครับผมรวม
รวมแล้วทานทุกอย่างนะครับทั้งอาหารและขนมนะครับผม.
ก็เรียกได้ว่าหลายอย่างเนี่ยก็ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีนะฮะ
รสชาติของอาหารก็ถือว่าถูกปากคนไทย

มาร้านนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม
ใครจะเดินทางมาที่สมุทรสาครอยากจะมาลองทานที่ร้านเนี่ย

ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรจะเจอ

อ่ามาเที่ยวสมุทรสาครหรือจะเลยไปเที่ยวหัวหินเนี่ย
ก็แวะมาทานก่อนได้นะครับผม

ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะ

อืมแล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่ง

ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะจากคาเฟ่สุดเก๋ใจกลางเมืองมหาชัย
ที่เชื่อว่าตอนนี้ใครต่อใครเริ่มมือไม้สั่น
และอยากสตาร์ทรถออกมาตามรอยเฮียน็อต

คุณผู้ชมจะพลาดอีกเมนูเส้นชามเด็ด
เอ๊ะ จะเรียกว่าเป็นชามหรือเป็นหม้อดีนะ
แต่เชื่อเถอะค่ะว่าร้านต่อไปที่เราจะพาไปนั้น
คนรักเนื้อต้องเลิฟหนักมากอย่างแน่นอน
กับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบมหาชัยค่ะ

ผมแห่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบมหาชัยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเคยผ่านมาแถวนี้

วันนี้เดี๋ยวต้องขอมาล้วงความอร่อยกันหน่อย
ว่ามีวิธีทำอย่างไรถึงอร่อยแบบนี้

อยู่มหาชัยเนี่ยจริงแถวนี้มันขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารทะเล

ก็คือในมหาชัยก็จะมีอาหารทะเลเยอะ เยอะมาก

แล้วเราหาก๋วยเตี๋ยวเนื้อหาทานยาก อืม
ด้วยความที่จ้าเองก็ชอบกับแฟนก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก็เลยแบบอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง

ก็คือเราไม่มีเวลาให้กับครอบครัว

แล้วอีกอย่างจ้าเป็นคนชอบทำอาหาร อ๋อ
ก็เลยอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ก็เลยสนใจในก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่แหละค่ะ
อืมแล้วไปเอาสูตรมาจากไหนล่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

ทานอาหารทานร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบอร่อยอร่อย

แล้วนำมาปรับปรุงให้มีรสชาติที่ลงตัว
ให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะพี่ใช่

ก็เริ่มตะเวนหาสูตรเลยที่ไหนอร่อย
แล้วก็มาปรับปรุงจนได้ความอร่อยแบบนี้

เนื้อเกอร์เวย์ที่ว่ามีความพิเศษอย่างไร

ทางร้านเราใช้เป็นเนื้อตุ๋น
ความหอมของเนื้อจะมากกว่าอย่างอื่น
ปกติทางร้านทั่วไปก็จะเป็นเนื้อสามชั้น

ความมันจะออก ความหอมจะออก

เราสนับสนุนสหกรณ์ไทยของเรา
ทางร้านก็คือคัดสรรคุณภาพ

ที่มีคุณภาพที่เขาคัดสรรให้เรา

จากความชอบในการทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

เพื่อส่งต่อความอร่อยให้กับสาวกคนรักเนื้อ
แค่นี้ก็คงเป็นเครื่องการันตีได้แล้วนะคะว่า
เนื้อทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราได้ทานกัน
ต้องคัดสรรมาเป็นอย่างดีคัดแล้วคัดอีก

แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะดีเด็ดขนาดไหน
แล้วอะไรทำให้เฮียน็อตของเราติดใจจนต้องมาซ้ำช่วงหน้า

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะคะ